ส่วนเมื่อวานี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของหลายพื้นที่ในการเล่นน้ำสงกราน
ที่ก็ยังมีติ่งมาวันนี้อีกนิดนึง
เมื่อคืนนี้ดิฉันขับรถไปตามเส้นทางต่าง
โอ้โหสองสามทุ่มยังเปิดเพลงเต้นยังสาดน้ำกันอยู่เลย
ในกรุงเทพเหรอฮะ ใช่ค่ะเพราะว่าวันสุดท้ายแล้ว
ใช่นะครับก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักสนุกสนานนะครับ
เราไปดูที่ขอนแก่นขอนแก่นปีนี้โอ้โห
เทศกาลเสียงแคนดอกคูณแล้วก็ถนนข้าวเหนียว
คักจริงคุณและเป็นภาพที่สวยงามมาก

โอ้โหถนนทั้งเส้น บรรยากาศนิดนึงดูสิ
โอ้โห สวยงามนะ เนี่ยค่ะ

พอคลื่นมาถึงตรงนี้น้ำผู้รับมาถึงหน้าเวที

จุดพลุฮะเป็นความอลังการของการจัดงานที่นี่นะครับ
ภายใต้ชื่อกิจกรรมคลื่นมนุษย้อนยุคสุดประตูเมือง
ภายในงานสุดยอดสงกรานอีสานถนนข้าวเหนียวที่จังหวัดขอนแก่น

ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่บริเวณประตูเมืองขอนแก่น
ไปตามถนนศรีจันทร์ผ่านศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
จนถึงสี่แยกตัดถนนหน้าเมือง
ความยาวของคลื่นมนุษย์สองกิโลเมตร
นับเป็นการปิดฉากเทศกาลสงครานอย่างยิ่งใหญ่
แล้วก็สร้างความประทับใจอย่างมากนะครับ
เพราะว่ามีประชาชนและนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน
เข้าร่วมกิจกรรมคลื่นมนุษย์นี้ครับ
โดยนายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นขอนแก่นนะฮะนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์
บอกว่าการจัดงานปีนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานตลอดสามวัน

และในปีหน้าจะมีการเล่นคลื่นมนุษย์สุดถนนมิตรภาพ
เพื่อบันทึกสถิติในกินเนสเวิลเรคคอร์ดอีกด้วยนะครับ

ใช่ฮะและเป็นบรรยากาศแห่งความสุขนะ
นี่แต่ละทีมเขาก็จะอาจจะมีผ้าโพกคนละสีกัน

ใช่ฮะชอบจุดนี้

ใช่แล้วเวทีเขาก็เล่นกันต่อนะฮะ
อีกหนึ่งจุดนะคะที่ภาคกลางที่พระนครศรีอยุธยา
บรรยากาศเล่นน้ำวันสุดท้ายนี่สนุกสนานไม่แพ้จุดอื่น
จุดนี้ก็คือมีวัยรุ่นเป็นหมื่นคนเลยค่ะ
มาร่วมเล่นน้ำบริเวณใต้สะพานปรีดีธำรงแต่จุดนี้เขาก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลรักษาความสงบแล้วก็ดูแลความปลอดภัยเข้มงวดนะคะอีกหนึ่งจุดหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยาวัยรุ่นเขาก็ไปเล่น
ตลอดทั้งเส้นถนนอู่ทองค่ะระยะทางประมาณสองกิโลเมตร
ทางจังหวัดเตรียมประกาศให้ถนนอู่ทองเป็นถนนสายหลัก
ของพระนครศรีอยุธยานะคะในการเล่นน้ำสงกรานปีถัดไป

ของพระนครศรีอยุธยาบอกถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีค่ะ ครับ
ไปดูบรรยากาศการเล่นสาดน้ำวันสุดท้ายในงานเทศกาลสงกราน
เสื้อลายดอกถนนเข้าตอกสุโขทัยกันบ้างนะครับ

จัดขึ้นบริเวณถนนจรดวิถีถ่องสี่แยกหอนาฬิกา
ก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวพากันสวมเสื้อลายดอก
หลั่งไหลเข้าร่วมงานหลายพันคนครับ
โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานครับ
ซึ่งนอกจากการแสดงดนตรีตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว

มีทั้งอเจ้ามีทั้งเสื้อลายดอกก็มีนะครับ
อกจากนี้นะครับนายกเทศมนตรีนายพิเชษไทยกล้า
ยังให้เจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิงแล้วก็รถน้ำ
คอยฉีดน้ำเพื่อสร้างความชุ่มฉ่ำ
คลายร้อนแก่นักท่องเที่ยวท่ามกลางอุณหภูมิ
ในช่วงกลางวันแดดจัดเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
เท่าไหร่คะ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส โอ้โห สูงไปถึง สี่สิบสี่ เลยนะฮะ

ส่วนบรรยากาศที่กว้านพยาว
วันสุดท้ายค่ะประชาชนออกมาเล่นสาดน้ำกัน

ส่งผลให้การจราจรที่กว้านพยาวติดขัดระยะทาง
ที่เขาติดประมาณห้ากิโลเมตร
ติดตั้งแต่บริเวณหน้าอนุสวรีพ่อขุนงำเมือง
จนถึงที่ทำการเทศบาลเมืองพยาว
แต่ทีนี้ในขณะที่รถติดบรรยากาศก็คึกคักตลอดสองเส้นทาง

นอกจากนี้ก็มีวัยรุ่นหลายพันคนค่ะจับกลุ่ม
เดินเท้ากันก็คือรถมันติดไง ลงเลยดีกว่าครับ
เดินไปเรื่อยเพื่อที่จะเล่นน้ำสงกราน
ด้วยการใช้ปืนฉีดน้ำแล้วก็ปะแป้งกันอย่างสนุกสนาน
ขณะที่เจ้าหน้าที่ทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบค่ะ
ร่วมดูแลป้องปรามเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น
แล้วก็ควบคุมการเล่นน้ำให้อยู่ในความเหมาะสมนะคะ
ไปดูที่แม่ห้องศรกันบ้างนะครับ
เทศกาลสงกรานวันที่สามก็คึกคักไม่แพ้กันครับ
มีประชาชนออกมาสาดน้ำจำนวนมาก
โดยเฉพาะที่ถนนขุนลุมประพาสนะครับแล้วก็ถนนสิงหนาฏบำรุง
ก็มีคนออกเล่นน้ำตลอดทั้งสายนี่แหละฮะ

ก็จัดงานสงกรานเฟสติวัลที่บริเวณสวนสาธารณะหนองจองคำ
ในช่วงของวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก เมษายน
มีกิจกรรมการละเล่นเพื่อความสนุกสนาน
นี่เมื่อกี้มีทั้งแข่งขันชกมวยทะเลการปีนเสาน้ำมัน
การแสดงดนตรีการแข่งเรือบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื้น
แล้วก็ในช่วงเช้าของวันนี้ สิบหก เมษายน
ก็จะมีพิธีทำบุญตักบาทร่วมกับประชาชนกันด้วยนะครับ
ไปที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย

เพิ่งเริ่มเปิดงานสงกรานเชียงแสนสี่แผ่นดิน
บริเวณริมแม่น้ำโขงหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสน
โดยมีนายนรงศักดิ์โอสดสถากร
ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี
แล้วก็มีเท้าเขื่อนเพชรวงจันทร์เจ้าเมืองต้นพึ่ง
แขวงบ่อแก้วสปลาวและคณะเดินทางเข้าร่วมพิธีเปิดนะครับ
ท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก
นี่เขาก็มีทั้งวิถีชีวิตทั้งประเพณีและวัฒนธรรมที่งดงาม

แล้วก็มีขบวนอันเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
คู่บ้านคู่เมืองเชียงแสนประกอบด้วยพระเชียงแสนสิงห์หนึ่ง
พระเจ้าทันใจพระนวะล้านตื้อแล้วก็พระเจ้าทองทิพย์
มาให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกันส่งน้ำพระ

วันพญาวันเขาถือว่าเป็นวันใหญ่วันขึ้นปีใหม่นะครับ
โดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนี้
อันนี้ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ